คุณผู้ชมครับปกติเราเคยได้ยินคือหมองูตายเพราะงูใช่ไหม
อันนี้เป็นเหตุการณ์เจ้าของวัวตายเพราะงัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะก็คือวัวเนี่ยเป็นวัวพ่อพันธุ์ ค่ะ
เกิดอาการหงุดหงิดปรากฏว่าไปไล่ชนแล้วก็เหยียบซ้ำเจ้าของจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดภรรยาตอนนี้บอกว่าประกาศขายวัวที่ก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คือสภาพ การจัดงานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติก็ได้จัดงานศพผู้เสียชีวิตคือนายสมยศเชิงสะอาดอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของวัวงานศพจัดขึ้นที่บ้านเกิด
ภายในตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะ
บรรยากาศแน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
สะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าไม่มีใครคาดคิดว่าวัวที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ย
จะเป็นวัวที่มาทำร้ายเจ้าของจนตายนางเทียมทัศน์เชิงสะอาดอายุสี่สิบเจ็ดปี
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีมีอาชีพ นำพ่อพันวัวไปตระเวนรับจ้างผสมพันธุ์
ทำแบบนี้มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว ปัจจุบันมีวัวพ่อพันธุ์อยู่สักประมาณ สาม ตัว
เป็นสายพันธุ์อเมริกันบรามันแดงอายุ สี่ ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
น้ำหนักราวประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมก็คือเกือบตันนะ ค่ะ
ไปรับจ้างผสมพันธุ์เป็นประจำ
เวลาเห็นสามีขับรถกระบะมาที่คอก

เพราะว่าอยู่ในวัยคึกขนองนะ มีอารมณ์อยากผสมพันธุ์
วัยวะเพศบวมสามีจึงให้พักเพื่อรอให้อาการดีขึ้น

ช่วงนี้ก็จะมีการนำพ่อพันธุ์ตัวอื่นไปผสมพันธุ์แทนเจ้าแรมโบ
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่านี่แหละนี่แหละ
อาจจะทำให้เจ้าแรมโบน้อยใจหงุดหงิดหรือเปล่า
ก็เลยก่อเหตุขึ้นน้อยใจไงพาพ่อพันธุ์ตัวอื่นไปผสมพันธ์แทนตัวเอง

ใช่คืนก่อนเกิดเหตุนะคะสามีออกไป
นอนเฝ้าวัวที่คอกเป็นประจำจนกระทั่งประมาณเก้าโมงเช้า
เมื่อวานนี้ยังไม่กลับเข้าบ้านซึ่งถือว่าเวลานี้ต้องกลับแล้วนะ

เพราะจะกลับบ้านประมาณเจ็ดแปดโมงเช้า

โทรศัพท์ไปก็ฝากข้อความนะคะตัวเองก็เลยตัดสินใจ
เดินออกไปดูที่คอกวัวซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตร

เพราะว่าเห็นสามีนอนสลบร่างเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดนะคะ
เปื้อนเลือดมีบาดแผลตามร่างกายหลายต่อหลายแห่ง
ใกล้กันก็พบเจ้าแรมโบยืนอยู่
จึงเรียกพี่ชายให้นำเจ้าแรมโบไปผูกไว้ที่คอก
เพราะว่าหงุดหงิดที่ระยะหลังไม่พาไปผสมพันธุ์
แต่กลับนำวัวพ่อพันธุ์ตัวอื่นไปผสมพันธุ์แทน
หลังเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
ภรรยาบอกว่าก็ต้องยุติอาชีพนี้
โดยขณะนี้ได้ประกาศขายเจ้าแรมโบแล้วก็วัวที่เหลืออีกเก้าตัว

หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปตัวเองก็อาจจะไม่ถนัดหรือเปล่า
ก็ต้องขายทั้งเก้าตัวทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเลย
ค่ะก็ต้องศึกษาลักษณะนิสัยของเขาให้ดีนะ
ว่าจะเลี้ยงมาหลายปีแล้วแต่ก็มันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้